ส่วนอุบัติเหตุที่เป็นอุบัติเหตุใหญ่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเกิดขึ้นวันเสาร์นะคะ
เป็นรถบัสนำเที่ยวของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
รวมตัวกันจะมาเที่ยวที่จังหวัดชนบุรีแต่มาประสบอุบัติเหตุ
ในช่วงที่เดินทางมาถึงจังหวัดนครราชศรีมาและทำให้มีผู้เสียชีวิตเจ็ดศพบาดเจ็บอีกห้าสิบรายนะคะ
เมื่อวานี้ค่ะครอบครัวทยอยนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดเกิดเหตุนะคะ
และบางครอบครัวก็ทยอยไปรับศพเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะครอบครัวของนายพิทักษ์ช่ำชองค่ะคนขับรถทัวร์และเป็นเจ้าของรถ
คนขับเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วยนะคะครอบครัวนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาสี่รูปค่ะ
ไปประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อของชาวอีสานนะคะเอาน้ำไปเอาอาหารคาวหวานไปวางตรงจุดเกิดเหตุ
เพื่อให้วิญญาณผู้เสียชีวิตไปสู่สุขติ สภาพบริเวณจุดเกิดเหตุ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยยังคงมีเศษซากของรถแล้วก็สิ่งของต่างๆของผู้ประสบเหตุกองอยู่บริเวณข้างทาง
รวมถึงมีของเส้นไหว้ของครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาทำพิธีไปก่อนหน้านี้นะคะ
เจออยู่หลายชุดเลยค่ะ ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านในร้อยเอ็ด
เหมารถทัวร์ไปเที่ยวที่ชนบุรีแต่มาประสบอุบัติเหตุระหว่างทางนะคะ
ซึ่งหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือนางศรีสุรัตน์กระจ่างเนธอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอจตุรพักษ์พิมารร้อยเอ็ด ทีมข่าวของเรามีโอกาสไปพูดคุยกับครอบครัวนะคะ
เป็นหลานค่ะชื่อว่าคุณวิชัยชัยปัญหา เล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนชอบเข้าวัดเข้าวา
ไปทำบุญตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างไปกราบไหว้ขอพร ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมาชักชวน
บอกว่าไปใช้สิทธิ์ในโครงการเราไปเที่ยวด้วยกันไปแบบฟรีเลยนะคุณศรีสุรัตน์
พักฟรีกินฟรีแถมมีเงินให้หนึ่งพันบาท ผู้เสียชีวิตเห็นว่าอ้าวมันก็ดีเนี่ย
ได้ไปเที่ยวฟรีแถมได้ตังค์ด้วยก็เลยตกลงไปกับเขา
ตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของโครงการนะคะรู้แค่ว่ามีคนมาชักชวน
คนที่มาชักชวนเป็นเจ้าหน้าที่อบตก็เลยมีความเชื่อ
เชื่อว่ามันน่าจะเป็นโครงการที่ดีก็เลยตัดสินใจไปนะคะ
ทัวร์ท่องเที่ยวครั้งนี้ตอนแรกกระแสข่าวบอกว่าเป็นทัวร์อสมก่อนหน้านี้นะคะ
ก่อนแรกเลยที่เกิดอุบัติเหตุแต่จากการตรวจสอบแล้วไม่ใช่นะคะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเท่านั้นนะคะเป็นทัวร์ที่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง
เขาตั้งขึ้นมาจัดขึ้นมาอ้างว่ามาจากโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกันตอนนี้เราเราได้ยินอยู่แล้วแหละว่าเป็นโครงการของทางรัฐบาลสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
แต่โครงการนี้เขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อให้มันคล้ายกัน
เราไปเที่ยวกันเปลี่ยนนิดเดียว ส่วนใหญ่นะคะ คนที่ร่วมไปเที่ยวด้วยจะเป็นผู้สูงอายุที่มักจะชอบเดินทางไปทำบุญตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
จากการสอบถามนายวิมุติหมดสัญญาเป็นผู้ใหญ่บ้านน้ำใสค่ะ
บอกว่าโครงการนี้ ตัวผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นโครงการของรัฐ
ที่อยากจะให้บุคคลแต่ละคนแสดงตัวตนในแอปที่เป็นโครงการของรัฐก็คือเป๋าตัง
ที่จ่ายเงินให้รายหัวหัวละ สามพัน บาทให้พาประชาชนไปเที่ยวกินฟรีพักฟรี
แล้วก็บอกว่ามีเงินติดกระเป๋าให้หนึ่งพันบาทซึ่งตัวผู้ใหญ่บ้านเองบอกว่า
แม้ว่าจะคิดว่ามันเป็นของรัฐแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเงื่อนไขเป็นยังไง
เพราะไม่ได้ไปด้วยแต่ชาวบ้านหลายคนเห็นว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งเที่ยวก็เลยพากันไปนะคะ
ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านค่ะ
พอเห็นอย่างนั้นได้ยินอย่างนั้นก็แห่กันไปแห่กันไป
รอบนี้สี่คันเลยนะร้อยหกสิบคนอย่างต่ำ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาค่ะนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะคะสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะตั้งศูนย์ประสานงานค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับญาติ
ทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ขณะที่พนักงานสอบสวนสพโพกลางตอนนี้
ก็กำลังเร่งตรวจสอบหลักฐานสอบปากคำผู้โดยสาร

เพื่อดำเนินคดีและหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ
ก่อนหน้านี้มีพยานหลายปากระบุว่า
คนขับรถบัสซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต

หรืออีกหนึ่งสาเหตุอาจจะเกิดจากการหลับในค่ะ